ตะโกนพร้อมกับเขียนข้อความ
ภาษาไทยภาษาเมียนมานะคะ

เหตุการณ์ความวุ่นวายมันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวเมียนมาซึ่งเป็นแรงงานที่หลบหนีเข้าเมืองมาทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ คน
ก็ ก่อความวุ่นวายแบบนี้นะคะ
ภายในอาคารกักตัวชั่วคราวด่านตมระนอง
แต่เมื่อไม่สามารถพังประตูเหล็กชั้นล่างออกมาได้เนี่ย

ตะโกนโหกเวกส่งเสียงดังแล้วก็มีข้อความเขียนว่า
ขอคุยกับสถานทูตพม่าและต้องการกลับบ้าน
เพราะถูกกักตัวมานานหลายเดือนแล้ว
เนื่องจากทางฝั่งเกาะสองประเทศเมียนมา
ไม่รับตัวกลับเพราะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
และการรัฐประหารนั่นเองนะคะ
ทำให้ต้องมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ
รวมแล้วสักประมาณสองร้อยนายตรึงพื้นที่เอาไว้
พร้อมกับนำล่ามชาวเมียนมามาช่วยเจรจา
ให้กับกลุ่มแรงงานที่ตะโกนโหกเวกโวยวายอยู่ในความสงบ
แล้วก็กลับเข้าห้องขังไปนะคะ

ก็มีการประชุมหารือร่วมกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็หาทางออก
ขณะที่กลุ่มแรงงานเมียนมาก็มีการยืนยันข้อเรียกร้องของพวกเขานะคะ
คือต้องการที่จะกลับบ้านค่ะ
ประโยคนี้แบบสุดยอดนะ
คือเราเข้าใจเข้าใจเขาแหละว่าเขาโดนอยู่อย่างนี้มาเจ็ดเดือนแล้ว

แต่ว่าสรุปแล้วไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็มีการยื่นคำขาดให้ชาวเมียนมากลับเข้าห้องขัง
แล้วก็ส่งตัวแทนมาเจรจาเท่านั้นนะคะไม่เช่นนั้นจะส่งกำลังเข้าสลาย
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงไม่กลับเข้าห้องขังแล้วมีการยื่นข้อเรียกร้องข้อเดียวคือ
อยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่สถานทูตเมียนมานะคะจนกระทั่งช่วงบ่ายสามโมง
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ก็เดินทางมาร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็แกนนำแรงงานชาวเมียนมานะคะ
ก็มีการเจรจากันอธิบายให้เข้าใจถึงสาเหตุความล่าช้าในการส่งกลับ
พร้อมกับทำความเข้าใจกับกลุ่มแรงงานทั้งหมดแล้วก็รับปากว่าจะเร่งเจรจากับสถานทูตเมียนมา
เพื่อส่งตัวกลับตามข้อเรียกร้องนะคะสถานการณ์ความวุ่นวายก็เลยสงบลงเวลาสักประมาณ
บ่ายสามโมงครึ่ง ทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
แรงงานชาวเมียนมาเคยก่อเหตุความวุ่นวายในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ
ครั้งนั้นเนี่ยผู้ช่วยทูตแรงงานเมียนมาได้มีการช่วยเจรจาแล้วก็ส่งกลับประเทศในสัปดาห์เดียวกันนะคะ
ครั้งนี้ก็กลับมาเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเขาต้องการกลับบ้านค่ะ
เขาบอกเขาไหว้แล้วครับผมแค่ขอผมจะไม่หนีขอแค่กลับบ้าน
นะฮะก็หวังว่าสถานทูตของเมียนมาจะรีบแก้ปัญหานี้นะครับ